ไปต่อกันที่ละครสร้างเลขกันบ้างดีกว่า
เลขที่ว่าก็คือเลขเรตติ้ง

สำหรับละครเรื่องพรมลิขิต

ต้องบอกเลยว่าละครเนี่ยแรงแค่ไหน
นางเอกของเรื่องอย่างเบลล่ารานี
แรงยิ่งกว่าคุณผู้ชม

ออกงานรับทรัพย์เป็นว่าเล่นเลยนะคะ

เบลล่ารานีหรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่า

กำลังจับจิตจับใจคุณผู้ชมอยู่ทั่วประเทศตอนนี้นะคะ
เมื่อวานนี้เบลล่าเขาไปโชว์ตัวที่งานอีเวนต์

ซึ่งมีทั้งเจมส์จีรายุเต้ยจรินพรน้องเฟย์พรปวีปางกัณรันสวยฉ่า

ใช่รวมไปถึงนี่จ้ะเบลล่ารานีบอกเลยว่าโอ้โหเสียงกรี๊ดให้แม่นายเนี่ยดังมาก
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูออร่าความสวยความฉ่ำมันจับใจจริง
สมศักดิ์ศรีนางเอกเจ้าแม่เรตติ้งแรงเหลือเกินค่ะ
เรตติ้งแรงขนาดนี้เบลล่าบอกเลยว่าโอ้โหพี่จ๋าหนูเนี่ยเห็นแล้วยิ่งปลื้ม
ถึงแม้จะเชื่อว่าละครเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ก็ยอมรับว่ากลัวดูแบบกลัวไม่กล้าเปิด
คือมันมีความกดดันไงเพราะภาคแรกเนี่ยมันทำเอาไว้ดีมาก

ที่สองมันจะไม่แบบเท่าภาคแรก
ใช่แต่บอกเลยนะคะว่าภาคสองก็ปังมากค่ะ
พอเห็นแบบนี้เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหหายเหนื่อยเลย

คุณผู้ชมเชื่อไหมละครเรื่องนี้มีอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกตอน

ผู้รับหน้าที่เป็นนางเอกใช้เวลาในการถ่ายทำกี่ปีรู้ไหมจ๊ะ

แล้วคิวที่ถ่ายทำเนี่ยมีอยู่ถึง๑๕๐คิว
เราก็ไม่ได้อยากจะวัดจากกระแสหรือเรตติ้งหรืออะไรสักเท่าไห
แต่ว่าคือเหมือนเราทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุด
แล้วคนชื่นชอบในผลงานคือแบบมันโอเคแล้วอะค่ะ
เรตติ้งตอนหนึ่งมาก็คือแบบโอ้โหอันนี้คือแบบจบแล้ว

แต่ว่าก็ยังต้องลุ้นอีกนานเพราะว่ามี ยี่สิบหก ตอน
เป็นความตั้งใจนั่นแหละว่าอยากจะสอดแทรกพวกเรื่องราวต่างเกี่ยวกับความเป็นไทยเข้าไปเยอะ
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้ออนแอร์แค่ประเทศไทยออนแอร์ไปทั่วโลก
ฉะนั้นก็คืออยากให้คนเห็นถึงแน่นอนอาหารไทยคือดังอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว

เนี่ยก็พุตานก็คือทำอาหารเมนูต่างรวมถึงคุณหญิงอีก

รเรื่องนี้มันดันหลายเรื่องเลยนะ
ทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์
แล้วเราก็ยังได้อินได้สนุกกับละครไปด้วย
แฟชั่นด้วยไงผ้าสบายอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้จะลอยกระทงแล้วหลายคนก็ลุกขึ้นมานุ่งผ้าไทยแต่งไทยกันนะ